สำหรับโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา

ใช้ในการสัญจรไปมาได้สะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้น

โครงการดังกล่าวยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
แต่อยู่ระหว่างการศึกษาทบทวนรายละเอียดต่างๆ
และคาดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้
จะได้ข้อยุติภายในเดือนกันยายนนี้ครับ

โศกโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร

กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้สำนักงานโยธา
กรุงเทพมหานครจัดทำแผนแม่บท
พัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางสองฝั่ง
รวมแล้ว ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับจากสะพานพระรามเจ็ด
ถึงสุดเขตกรุงเทพมหานคร
โดยมีสจลและมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นที่ปรึกษาการสำรวจออกแบบและจัดทำแผนแม่บท
โครงการนำร่อง สิบสี่ กิโลเมตรแรกครับ
เริ่มตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
โดยศึกษาสำรวจและออกแบบอย่างละเอียด
ระยะเวลาดำเนินการคือ เจ็ด เดือนนะครับ
ลองไปฟังเสียงของโฆษกโครงการนี้กันครับ
คำว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะคะ
เราทำภายใต้โครงการที่ชื่อว่าพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา

เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสภาพเดิมที่ดีอยู่แล้ว
เราอนุรักษ์ เราเคารพ เราเก็บไว้
แต่อะไรที่เสื่อมเสื่อมโทรมนะคะควรได้รับการฟื้นฟู
เราก็ใช้แนวทางฟื้นฟูอย่างมีส่วนร่วม
สิ่งหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือโครงการนี้จะเริ่มก่อสร้าง
จะทำเนี่ยคุยกันกับประชาชนริมฝั่งหรือยังนะครับ
ทางด้านของโฆษกบอกว่าหลังวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
คณะทำงานโครงการพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่รอบแรกแล้ว สามสิบเอ็ด ชุมชน สี่ เขต
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญหลายสาขานะครับ
เช่นภูมิสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมไม่ได้มีเฉพาะด้านวิศวกรรมเท่านั้นครับ
ส่วนจะสร้างถนนคอนกรีตและกำแพงสูงกว่า สาม เมตร
จากแนวเขื่อนเดิมของกรุงเทพมหานครหรือไม่

เพราะว่ายังไม่มีรูปแบบและก็งบประมาณที่ชัดเจนนะครับ
โดยจะส่งมอบผลการศึกษาและรูปแบบการก่อสร้างฉบับสมบูรณ์ภายในเดือนกันยายนนี้
โดยสจลและมหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะที่ปรึกษาโครงการ
จะเปิดแถลงข่าวโครงการอย่างเป็นทางการบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม
หอศิลป์วัฒนธรรมของกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะชี้แจงแนวทางการดำเนินงานให้กับประชาชนนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ